เจ๊าะแจ๊ะริมจอ สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง โบราณเขาว่าไว้ อย่าเผลอไผลไปจะใจบาง
ก็เนี่ยค่ะหนุ่มเด่นคุณเขามากับลูกรักสี่ขาแต่พูดเลยนะคะไม่ได้โฟกัสน้องหมาหรอก
ก็ดูดูสิคะคุณพ่อเขาเล่นถอดเสื้อโชว์กล้ามหล่อนงามขนาดเนี้ย
น้องหมาก็น่ารักดี แต่ถ้าสารภาพแบบไม่กลัวแม่ตี ต้องบอกเลยว่า โอ๊ยหุ่นคุณพี่อะน่ากิน
โอ้โห เชื่อหรือยังล่ะคะ ว่ากล้ามมันแยงตา อยากจะร้องเป็นเพลงดังๆ แบบน้องแกรนแล้วล่ะว่า
แบบว่าอะอะไง